ไปดูภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาแต่โบราณนะคะ
สำหรับการทำจ้องแดงโบราณค่ะ จ้องแบบนี้ จ้องแดง
ไม่ใช่จ้องหน้าจ้องตาจ้องเนี่ยภาษาเหนือคือร่มค่ะ
ร่มโบราณสีแดงขนาดใหญ่แบบที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ
ชาวจังหวัดเชียงใหม่เขาเรียกกันว่าจ้องแดงนี่แหละค่ะมีแหล่งผลิตอยู่ที่ศูนย์หัฐกรรมร่มโบราณในพื้นที่บ้านดอนเปล่า
ตำบลดอนเปล่าอำเภอแม่วางซึ่งหนึ่งในช่างคนสำคัญรุ่นสุดท้ายก็คือ
ลุงวิเชิญแก้วเอี่ยมวัย หกสิบสอง ปีนะคะที่ยังคงช่วยกันสืบสานภูมิปัญญานับร้อยปีของคนรุ่นก่อนๆที่มีมานานกว่า หก ชั่วอายุคน
ครับ โดยยังมุ่งมั่นลงมือทำจ้องแดงเพื่อไม่ให้เลือนหายไปตามกาลเวลานะคะ ซึ่งลุงเองก็สืบทอดมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
ลุงเขาเล่าให้ฟังบอกว่าจ้องแดงเป็นอีกหนึ่งอาชีพของชาวบ้านดอนเปาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญและความอดทนในการทำด้วยค่ะ

กระบวนการตั้งแต่เริ่มจะมีการผ่าไม้ตัดไม้แล้วก็ผ่า ครับ ตัดไม้แล้วก็ผ่าไม้
เสร็จแล้วมันเหลา เราเราก่อนเรากำ อันตัวนี้มันห้องก่อน ก่อนนี่คือ อ๋อโอเค
แล้วตัวนี้เป็นห้องกำนะตัวสั้น อันนี้ตัวกำอันนี้หลอดนะ
มีหลอดมีจะหลอดล่างกับหลอดบน แล้วตัวยาวๆนี่เป็นห้องจิกตรงบนหัว
ทำกองหู จากกันเราเสร็จแล้วทำไงต่อฮะ เราเสร็จก็มาประกอบนี่ครับ มาเข้าโครงเนี่ย
เขาบอกว่าทำเนี่ยวันหนึ่งทำได้เพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะคุณผู้ชม
อันเดียวนะ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องทำตามออเดอร์ด้วยนะคะ
แต่ละเดือนผลิตได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ คัน
ขายราคาตั้งแต่สี่ร้อยไปจนถึงหนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะตามขนาดของเขา
ลุงวิเชิญยังบอกด้วยว่ายินดีที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาการทำจ้องแดงโบราณ
ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่สนใจนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
จ้องเนี่ยนะครับภาษาเหนือนี่ก็คือร่มนะจ๊ะ ดิฉันมีโอกาสเคยไปดูวิธีการทำร่มของเขาที่เชียงใหม่ตอนสมัยเรียนนะ
มันมีความปราณีตสวยงามแล้วก็ ทำยากมาก ครับ เอาล่ะก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับที่เอามาสร้างรายได้ได้อีกด้วย ๆค่ะ